อีกกรณีหนึ่งจำได้ไหมคะที่เราเคยเล่าให้ฟังว่า
คุณยายวัยห้าสิบสี่ปีเนี่ยพาหลานสาววัยสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีไปแจ้งความ
ว่าโดนเพื่อนชายโรงเรียนเดียวกันเนี่ยลวงไปข่มขืนคาห้องเรียนเลย

ทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายชายติดต่อมาขอผูกข้อไม้ข้อมือกันนะ
แต่ยายบอกยายไม่ยอมยายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ซึ่งประเด็นที่มันน่าช้ำใจไปกว่านั้นนะยายพูดว่าไงรู้ไหม
ยายบอกว่าไม่รู้มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไร
เพราะว่าลูกสาวหรือว่าแม่ของหลานคนนี้
ก็เคยโดนข่มขืนแบบนี้มาเหมือนกันเมื่อสิบปีก่อน
คลอดลูกสาวคนนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่าโดนข่มขืนจนท้อง

แล้วลูกก็มาโดนซ้ำอีกแบบนี้ยายบอกไม่รู้เหมือนกัน
ยายก็เลี้ยงมากับมือยายก็เศร้าใจมากว่า
ทำไมต้องมาโดนข่มขืนเหมือนที่แม่เคยโดน
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.
เจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.

ที่บ้านพักย่านบางบัวทองสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากการพูดคุยและเป็นข่าวออกไปยายก็บอกนะคะว่า
คู่กรณีติดต่อมาแล้วจำได้ไหมตอนแรกเนี่ยยายให้ให้เล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อแม่ของคู่กรณีไม่ได้คิดจะทำอะไรบอกแค่ว่าเอาทำแล้ว
ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปอย่าทำอีกก็แล้วกันทีหลัง ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าพอมันเป็นข่าวใหญ่โตออกมา
คู่กรณีติดต่อคุณยายมาบอกว่าขอให้ถอนแจ้งความไม่เอาเรื่องได้ไหม
แล้วก็เสนอวิธีแก้ไขคือให้เด็กผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
ผูกข้อไม้ข้อมือกันกับหลานสาวคุณยาย
แล้วก็ให้หลานสาวคุณยายไปอยู่ที่บ้านเขา
เหมือนจะรับผิดชอบหลังจากได้เสียกันแล้ว

เออ ยายบอกไม่เอายายไม่ยอมรับ
ยายบอกว่าวิธีแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาแค่เฉพาะหน้า
ไม่เชื่อหรอกว่าเด็กสองคนจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้
เพราะทั้งคู่ยังเด็กอยู่เลยม๑กับม๒

ถ้าผิดพลาดมีลูกขึ้นมาตกที่ใครอีกล่ะ

หลานสาวยายก็ต้องมาเสียอนาคตในการเรียนอีก

ยายบอกว่ายังไงจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจหลานสาวตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าครอบครัวก็ได้มีการพูดให้กำลังใจขึ้น
สภาพจิตใจก็เลยค่อยดีขึ้น

เลี้ยงให้ อ่า แล้วเป็นคุณคุณยอมไหม ฉันเลี้ยง ของฉันมา อีกไม่กี่ปีมันก็โตแล้วมันก็รู้ภาษาแล้ว อ่า ใช่ เด็กเราเลี้ยงมาอืม

ตอนนี้ช่วยช่วยกันให้มันหลุด

ซึ่งเรากลัวว่ามาผูกไม้ข้อมือนี่คือจะมีความจริงใจหรือเปล่า

แน่นอนเลยฉันไม่เอาหรอก
ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าพ่อแม่ของฝ่ายชายมาเจรจากับคุณยายบอกว่า จะยัดเงิน ให้จบคดีครับ
เรื่องนี้พนักงานสอบสวนสพชัยพฤกษ์ออกมาบอกเลยนะว่าเป็นไปไม่ได้
ต่อให้ยัดเงินก็ปิดคดีไม่ได้เพราะว่านี่คือคดีอาญามันยอมความกันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ถ้าท่านนั้นจะนำมามอบให้บอกว่าเป็นการเยียวยาช่วยเหลือปลอบขวัญเนี่ยก็เรื่องหนึ่ง
แต่จะไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับคดีได้ตำรวจเขาว่าไว้แบบนั้น ครับ